สำหรับเคลลี่ธนพัฒน์และน้องนายชนุตรานะคะคือ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเข้าสู่ประตูวิวากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็วางแพลนที่จะมีเบบีตัวน้อยเลยด้วยนะคะ
ซึ่งน้องรักอย่างเอมมี่กลิ่นปฐุมเนี่ย
พอได้ยินข่าวนี้ปุ๊บก็ยินดีตามไปด้วย
แต่ทางฝั่งของตัวเองกับซีซีวัดเนี่ยไม่ซีเรียสเรื่องปั๊มลูกนะ

อย่างล่าสุดเดือนหน้าหนุ่มซีก็จะเปิดกล้องแก้วขนเหล็กฉบับรีเมคแล้วล่ะค่ะ

พี่เคลลี่ก็เป็นแนวแบบว่าทุกคนก็เรียกคุณพ่อคุณพ่ออยู่แล้วอะ

แล้วก็เขาก็ดูแลตัวเองสุขภาพเขาดีอยู่แล้ว
หลังจากที่เราลุ้นพี่เคลลี่ไปนะคะ
ก็ยังอยู่ก็ยังอยู่

ก็ตอนนี้ก็มีช่วงหนึ่งที่เขาไปลุยพิธีกร
แล้วเขาก็อาศัยช่วงพักเหมือนกัน
เราก็แบบได้มีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น

ก็เพื่อที่จะมีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นนะคะ
แต่ว่าน่าเสียดายไม่มีเวลาปั๊มเบบีเลยเหรอ

เขาวางแพลนไว้อยากจะได้ฝาแฝดนะจ๊ะ
อันนี้ก็สู้เขาบ้างสิอย่าไปยอมนะคะ